ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้เรายิ้มตามได้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะครอบครัวอาต้อยเศรษฐาเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัด
ไปทั้งครอบครัวเลยคุณผู้ชมแล้วก็ดูสีหน้าสีตาอาต้อยเนี่ย
ตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะเป็นภาพข่าวที่หลายคนเนี่ยชื่นใจค่ะ
ก็อย่างที่ทราบก่อนหน้านี้คืออาต้อยไม่สบายนะคะ
ไปให้คีโมรักษาตัวอยู่ค่ะแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ครอบครัวของอาต้อยนะคะจากภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
ก็มีอาเปี๊ยกอรัญญาภรรยาเนาะคุณอีพุทธธิดาค่ะ
แล้วก็คุณต้นสามีรวมไปถึงน้องมีบุญค่ะ
ก็หลานชายของอาต้อยเนี่ยแหละค่ะเดินทางไปทำบุญนะคะ
แล้วก็กราบถวายเพลเจ้าวาดวัดเทพศิรินค่ะคุณผู้ชม
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังของอาต้อยค่ะ

เจ็ด ปีคุณผู้ชมค่ะแข็งแรงมากเลยนะคะ
โดยคุณอีฟนะคะบอกไว้ว่าจริงเนี่ยตั้งใจจะไปกราบท่านนานแล้วค่ะ
แต่ติดที่ก่อนหน้านี้อาการแพ้จากคีโมของอาต้อยเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะคะ

เดินทางมาตามความตั้งใจทั้งครอบครัวเลยคุณผู้ชม
ซึ่งสังเกตดูสีหน้าสีตาของอาต้อยสดชื่นมากค่ะ
แล้วก็ตามภาพที่เห็นเดินเหินด้วยตัวเองได้เลยนะ

ต้องค่อยเดินเดินช้าหน่อยคุณผู้ชมนี่นะคะ

ใช่นะคะผ้าไทยแล้วก็เป็นสีเขียวอ่อนน่ารักมากจริงนะคะ

กำลังใจจากครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะ

คุณผู้ชมค่ะอยู่เลี้ยงหลานกันอีกยาวอีกนานเลยคุณผู้ชมค่ะ